ยังมีอีกเรื่องราวที่สนุกสนานมาฝากค่ะ
คลิปในโลกโซเชียลก็มีเรื่องราวน่ารักสนุกสนานเยอะแยะมากมายเลย
วันนี้เราให้คุณผู้ชมได้วอร์มขากันไกลกันไปช่วงแรกแป๊บหนึ่งแล้วนะ
แต่ว่าในช่วงนี้รับรองว่าคุณผู้ชมจะต้องหัวเราะจนน้ำตาไหลแน่นอน
ติดตามกันเลยในช่วงของตลอดข่าวขำ
ตลอดข่าวขำๆมาละจ้า วันนี้เราขนคลิปความฮามาให้แฟนๆชมและอมยิ้มไปพร้อมๆกัน
จะช้าอยู่ทำไมล่ะครับไปขำกันเร็ว
คลิปแรกมาดูสเต็ปหมูน้อย หนูน้อยกางเกงเหลืองคนนี้กันดีกว่าครับ
พอได้ยินเพลงที่ตัวเองชอบแล้วจะเป็นยัง

เหมือนกับต้นฉบับเขาไม่มีผิดเลยล่ะครับ
เห็นหุ่นพี่เขาตุ้มตุ้ยขนาดนี้ก็ไม่ใช่ปัญหา
เพราะสเต็ปเนี่ยมันอยู่ที่ใจไม่ใช่น้ำหนักตัวนะครับ
มาต่อกันที่คู่รักนักบิดคู่นี้
เพราะไม่ว่าหนทางจะลำบากสักแค่ไหน

ก็ ก็ต้องลงเอยแบบนี้ล่ะครับคุณผู้ชม

งานนี้ไม่รู้ว่าพี่เขาจะรีบไปไหน
และจะเอาคนซ้อนท้ายลอย
และลิ้วปลิวตกลงมาแบบนี้
เพราะว่าเจ็บตัวไปแล้วล่ะครับ

ลองไปชมกันดู นี่มันสุนัขนี่ครับ
แล้วทำไมทำเสียงไก่แบบนี้ล่ะครับ
เดี๋ยวคนเขาจะเข้าใจผิดกัน
ก็เป็นคลิปที่เรารวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้อมยิ้มกัน
ครั้งหน้าติดตามความสนุกได้อีกในตลอดข่าวขำ
รับประกันว่าฮาอย่างไม่ต้องสงสัยแน่
โอ้โหเป็นไงแต่ละคลิป
บอกแล้วว่าได้หัวเราะกันแบบว่าอารมณ์ดีกันไปแน่นอนนะ

พยายามจะขันอะแต่ก็
ตกใจเลยเอ๊ะไก่อะไรมีสี่ขา
ไก่มีสีขาแล้วแบบขนปุ๋ยด้วย